สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
วันนี้เป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์หลายคนจะต้องเล่นสาดน้ำท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดค่ะ
เนื่องจากหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง
อุณหภูมิเฉลี่ยแต่ละภาคค่ะทำให้อยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนจัด สามสิบสองถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดของวันอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้ยังคงน้อยเหมือนเดิมอยู่ที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ

วันนี้ยังคงร้อนต่อเนื่องอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
สงกรานปีนี้สภาพอากาศร้อนจัดนะคะ